สวัสดีครับ ข้าว สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
เดี๋ยวก่อนนะ คุณจะลงสอสอเหรอ ไม่ลง มีแต่คนวันนี้มีสองประเด็นที่คนถามเรื่องนี้ลงสอสอเหรอ
กับพี่ลงคำคมอะไร ทำไมคนแบบว่าสงสัยมากว่าทำไมพี่ถึงลงคำคมอันนั้น
เตือนแม่หรือเปล่า ไม่ไม่ได้เตือนแต่ว่ามดดำจะลงสอสอในเคลียร์ที่เอายังไงอะ
สุชาติฉันไปหาสุชาติ เออฉันไปหาสุชาติที่บ้าน เออ เออ สุชาติคือพ่อคุณนะ
แล้วไง แล้วสุชาติบอกว่าพ่อไม่ลงนะ อ้าว ลงแทนพ่อหน่อยแค่นั้นฉันบอก
โอ้พ่อใจเย็นแค่นั้นเอง ไม่ลง ก็ลงไปสิทำไม ทำไมอะ
ทำไมชอบเป็นดารา หนูชอบตรงนี้ชัดเจน ไม่แล้วคุณถามประชาชน
เขาชอบคุณเป็นดาราหรือเปล่า เขาชอบเธอเขาอยู่ฉันอยู่เขามานานแล้ว
อาจจะไม่ชอบก็ได้คือคือคือผมว่าคุณผมว่าคุณไปอยู่ในแวดวงการเมืองอะดีแล้ว
ฉันมีเพื่อนเยอะไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่เยอะมั้ยเออ เหรอ ไปเถอะคุณไป
อืมป่า หาอะไรเนี่ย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
หนุ่มเอาเรื่องเธอเองก่อนเธอไม่ต้องมายุ่งเรื่องฉัน
ขอเวลาตั้งตัวก่อนคิดแป๊บพ่อ
สวดเลยนะฉันชอบเป็นดาราฉันชอบรับพรีเซนเตอร์

มันมีในนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแต่อันนี้คุณเคลียร์ก่อนให้จบก่อน

รอดูอนาคตไปก่อน อืม รู้อยู่แล้ว

คือแค่พ่อมาถามแล้วก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลย

ปกติก็ทะเลาะกันไงพูดกันสี่ห้าคำทะเลาะกันไง

เธอไม่ต้องขับไล่ฉัน
เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะโดนขับไล่ก่อนใครคือ

ไม่ต้องรีบตัดสินใจเพราะอะไรรู้ไหม
ถึงเวลามันก็หมดเวลาของเราเองนึกออก

ก็ใช่ไงแล้วจะให้เขาด่าทำไมอะ

ระยำตำบอลเยอะอยู่เธอฉัน
นึกออกปะล่ะแบบ มันก็ต้องใช้สติก่อนไม่ใช่อยู่ดี

จริงคุณว่าคุณเป็นอะไรทำอะไรมา

คดีดารายังไม่ครบเลยเธอเดี๋ยวก่อนใจเย็นเธอ

อยู่อันแรกเลยพี่หนุ่มต้องอธิบายก่อน
ไม่มีอะไรเลย ยังไงคือ

แว้งใครก่อน ไม่ไม่ได้แว้งใคร
คือผมเองลงรูป

ผมจำได้คุณทรนงศรีเชื้อเนี่ยก็เคยลงเอาไว้

เมื่อก่อนเนี่ยผมเหมือนอยู่อยู่ในกลุ่มของแกแล้วผมมีไลน์แกอยู่แล้ว
แล้วไลน์แกก็จะเหมือนกับขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

ผมว่าคำพูดคำนี้
มันมีอะไรมันมีนัยยะแอบแฝงหลายอย่าง

ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะมาพูด

จงอย่าก้มหัวให้คนชั่วจงอย่าให้โอกาสคนเลว

ถ้าคุณสมยอมกับคนสารเลว
เราก็คงมีสภาพเช่นเดียวกับมัน
ก็คือความหมายทุกอย่างมันชัดเจนอยู่ในนี้อยู่แล้ว

อืมคือพูดลอยลอยใครรับก็ได้

ถูกไหมก็เอาเป็นว่าคือคือคือง่ายคือใครก็ตามแต่ที่กำลังรู้สึกว่า
ตัวเองกำลังผัวพันอยู่กับคนที่ไม่ดีคนที่ไม่ถูกต้อง
ก็ควรจะต้องกลับมาพิจารณาตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อย่าดันทุลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยก็จะตกอยู่ในสภาพเดียวกับคนที่ถูกกล่าวหาว่าเขาเลวอะไรอย่างเงี้ย

อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

ดำฉันก็ไม่กล้าเธอ ฉันแบบเป็นมดดำที่แบบโดนด่ามาถ้าฉันก็ไม่กล้ามีปัญหากับเธอใครจะกล้ามีปัญหากับเธอ เธอตอบ เธอตอบ ฮะรัตนาตอบ เอาเอาเรื่องนี้ก่อน
รัตนา สามคนติดกันเลยนะ เอฟ ซี พี่หนุ่มนะนางเอิร์นิกวนิตาหนึ่งนุ้ยสุจิราสองโอภักจิราสามต่อกันเลย
รายค่ะส่วนผู้เสียชีวิตทรงห้าสิบหกรายด้วยกัน
คุณอนุทินชาญวิรากูล ก็มีการเปิดเผยบอกว่าที่ประชุมเนี่ยค่ะมีการรายงานเกี่ยวกับความก้าวหน้าแผนการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า สู่โรคประจำถิ่น
ทีนี้เนี่ยก็กำลังรอดูว่าจะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างได้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
ส่วนเรื่องของ ภาพรวมการฉีดวัคซีนของประเทศไทยบ้างดีกว่าค่ะตอนนี้เราฉีดไปมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านโดสแล้วนะคะ
เป็นเข็มแรกอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เข็มสอง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข็มกระตุ้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็ยังคงมีการเร่งฉีดกระตุ้นให้มากขึ้นอีก ก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปรับการฉีดวัคซีน
เนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตจากโควิดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ต้องบอกจริงว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหกศูนย์แปดนะคะ
ก็คือผู้สูงอายุมีโรคเรื้อรังแล้วก็รับวัคซีนไม่ครบถ้วนนั่นเองค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยรับเข็มสามแล้วเกินสามเดือนก็ให้มารับเข็มสี่ได้ทันทีนะคะ
ส่วนคนทั่วไปเข็มสามครบสี่เดือนให้มารับเข็มสี่เพื่อให้กลุ่มหกศูนย์เก้าเนี่ยมีภูมิคุ้มกันตลอดเวลา
ยิ่งคนไหนที่รับครบสองโดสมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะปีที่แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ให้รีบมารับเข็มกระตุ้นนะคะ
รวมไปถึงที่ประชุมเองก็มีเห็นชอบอีกอย่างหนึ่งค่ะมีการเพิ่มอีกมาตรการหนึ่ง
ก็คือว่าหากมีผู้เสียชีวิตจากการรับวัคซีนครบสามเข็มและเสียชีวิตจากโควิด
จะสอบสวนโรคอย่างละเอียดเพื่อให้ประชาชนทราบถึงสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะจริงก่อนหน้านี้คนก็จะกลัวแล้วว่าเอ๊ะฉีดวัคซีนหลายๆเข็มไปมันมีผลอะไรกับร่างกายหรือเปล่าอะไร
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอย่างบางคนที่มีการรับวัคซีนครบสามเข็ม
แล้วเกิดเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยต้องสอบส่วนโรคอย่างละเอียดเลยค่ะ
เพื่อให้ประชาชนหายสงสัยตามข้อมูลต่างด้วย
เข็มห้ายังไม่มีการพูดถึงตอนนี้ไปแค่เข็มสี่เนอะ

แล้วก็หยุดก่อนอย่างนี้

คือเขาจะมีระบุมาเลยญี่ปุ่นเขาจะระบุมาเลยว่าไฟเซอร์กี่เข็มแอสต้ากี่เข็ม
ซึ่งจะไปดูจรสันแอนจรสันกี่เข็มต้องฉีดตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไอ้หลักฐานการฉีดวัคซีนสำคัญแล้วนะ
ถ้าคุณจะเดินทางท่องเที่ยวหลังจากนี้ถึงบอกว่าเขาจะแบ่งแยกชัดเจนแล้วไง
ว่าคนฉีดวัคซีนกับไม่ได้ฉีดวัคซีนแม้ประเทศลาวเองอะ
ลาวตอนนี้เปิดด่านอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ ลาววันนี้คุณจากหนองคายคุณสามารถข้ามข้ามไปเวียงจันทร์ได้ละ
แต่ขนาดเดียวกันเขาก็มีกฎเหมือนกันนะขนาดเวียงจันทร์เองเขาบอกว่า
ถ้าคุณฉีดวัคซีนตามตามโดสเท่านี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ ยี่ห้ออะไรด้วยนะ
เขากำหนดยี่ห้อรวมไปถึงเขามีข้อตกลงอย่างหนึ่งเลยว่าถ้าสมมุติคุณข้ามมาที่ลาว
แล้วติดโควิดคุณต้องรักษาพยาบาลเองนะในประเทศลาวเขาไม่รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีการข้ามไปเพราะว่าอย่าลืมว่าแหล่งเศรษฐกิจจริงสะพานมิตรภาพไทยลาวก็ค่อนข้างจะ
ซื้อมา บางคนบอกโอ้โหตั้งแต่รถไฟความเร็วสูงมาเรายังไม่เห็นกันเลย
ก็เนี่ยคุณจะได้ไปเห็นแล้วล่ะรถไฟความเร็วสูงที่เขามาถึงที่เวียงจันทร์เนี่ยก็ได้มีโอกาสดูกันแล้ว
เอาละวันนี้นายกไปอเมริกา ไปประชุมที่อเมริกาแล้ว
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยแน่นอนก็หลายคนวันนี้อยากจะถาม
ถ้าสมมุติเราจะพูดกันนะเวลานี้คือท่านเป็น
หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐเป็นรองนายกรัฐมนตรี
เขาก็ให้สัมภาษณ์ฮะวันนี้ถึงการดำรงตำแหน่ง

แต่คราวนี้ไอ้การแปดปีเนี่ยตามตามกฎเลยของประเทศไทย
ไม่มีนายกคนไหนที่อยู่ได้นานเกินแปดปีเพราะมันคือกฎหมาย
คราวนี้นายกตู่อยู่ครบแปดปีปั๊บอ้าว แล้วจะมีโอกาสไปต่อได้เหรอ
ซึ่งจริงแล้วเขาบอกว่าแล้วแต่ว่าสารท่านจะพิจารณายังไง
ว่าตอนแรกสี่ปีแรกท่านเข้ามาเนี่ยเอาจริงจากเหตุการณ์ไม่ปกติ
ถูกต้องไหมฮะท่านเนี่ยเลือกตั้งเนี่ยสี่ปีก็แล้วแต่ว่าใครจะตีความยังไงว่าแปดปีเนี่ย
ถ้าสมมุติสารตีความว่าไม่ผิดท่านก็ยังมีสิทธิ์ได้เป็นอีกหนึ่งสมัย
ก็คือหมายถึงในยุคคอสชเนี่ยไม่นับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าศาลจะบอกว่ายังไง ไม่นับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านรองประวิทย์ก็บอกเลยว่าที่จะครบแปดปีไม่กังวล
เมื่อถามว่าศึกษากฎหมายเรื่องดังกล่าวแล้วใช่หรือเปล่าพลเอกประวิตรพยักหน้ารับฮะ
ก่อนจะบอกว่าเรื่องแปดปีไม่มีปัญหานะส่วนความชัดเจนในการยื่นบัญชีทรัพย์สิน
หนี้สินของพลเอกประยุทธ์ต่อคณะกรรมการป้องกันการปราบปรามทุจริตแห่งชาติเนี่ย
พลเอกประวิทย์เขาย้อนถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ยื่น รู้ได้ไงว่าเขาไม่ยื่น
คืออันนี้ถ้าสมมุติเรามองกลับไปตอนที่เขาเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็จะมีกฎหมายบางอันว่าเฮ้ย
ถ้าเป็นนักการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์สมมุติคุณมาเป็นนักการเมืองจากการเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณจะต้องยื่น
ทั้งหมดคุณมีหนี้สินเท่าไรคุณมีทรัพย์สินเท่าไรอะไรยังไง
ถึงจะมีที่มาว่าแต่ละคนมีทรัพย์สินเท่าไหร่แล้วก็แต่ละปีเนี่ยคุณมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นน้อยลงอะไรว่ากันไป
แต่ตอนยุคคอสชเนี่ยตอนที่นายกประยุทธ์มาเนี่ยอ้าวเขาก็บอกลองกลับไปดูซิ
ว่าเขายื่นตั้งแต่ต้นแล้วหรือเปล่าหรือแบบว่าท่านได้ยื่นบ้างหรือเปล่า
วันนี้พลเอกประวิทย์เขาถึงย้อนถามกลับมาว่าแล้วรู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาไม่ยื่น
เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินใช่แล้วหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์เขาบอกยื่น นายกก็ยื่นและมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะอยู่บริหารเนี่ย
ครบเทอมคือถึงเมษาปีหน้า ก็คือจะครบสี่ปี ถูกต้องไหมครับ
แต่สมัยหน้าจะเป็นยังไงอะก็ค่อยว่ากันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ขณะเดียวกันวันนี้รองหัวหน้าพักเพื่อไทยคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรเนี่ย
กล่าวถึงการนัดรับประทานอาหารวันนี้วันที่สิบเอ็ดถูกต้องไหมฮะเหลืออีกสิบสองวันสิบสอง

เพราะอย่าลืมเสียงเสียงของคุณธรรมนัฐเมื่อวานเราอธิบายให้คุณฟังไปแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเอาละยี่สิบสามพฤษภาคมเนี่ยมีอยู่แม้จะไม่ได้คุย
ไม่ได้พูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาอีกรอบหลังจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
ออกมาบอกว่าร้อยเอกธรรมนัฐจะไม่ไปทานรับประทานอาหารด้วยกัน
เพราะตอนแรกคุณธรรมนัฐบอกล้านเปอร์เซ็นต์จะไป
แต่เมื่อวานนี้พลเอกประวิทย์บอกไม่ไปไม่ให้ไปแล้ว
แล้ววันนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ยินจากปากร้อยเอกธรรมนัฐเลยว่าจะไปหรือไม่ไป
ถ้าจะไม่ไปก็ต้องบอกเองว่าไม่ไป
ทั้งนี้หากพลเอกประวิทย์สนใจมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันก็ดีนะ

ทางรองหัวหน้าพักเพื่อไทยก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
คุณยุทธพงศ์ก็บอกนี่ถ้าสมมุติพลเอกประวิทย์อยากจะมาร่วมรับประทานอาหารด้วยก็ยินดีนะ
โมงเย็นส่วนสถานที่เดี๋ยวจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง
โดยมีสอสอหลายคนที่สนใจที่อยากไปร่วมรับประทานอาหารครั้งนี้ด้วย
ขอฝากไปถึงลุงป้อมมาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่ร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
จะมารับประทานอาหารกับรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ท่านไปครอบงำพักเศรษฐกิจไทยได้ยังไง

อันนี้ก็คือเขาขู่กันไปอย่างนั้นนะฮะ
อันนี้ก็คือการเมืองที่น่าจับตามองหลังจากนี้อะเนาะ
โอเคนะครับเดี๋ยวไปครบธงชาติเดี๋ยวกลับมานะฮะ
เอ้าไปดูกันเรื่องราวของคุณตังโมนะครับ

เกือบเกือบจะสามเดือนแล้วนะฮะก็เรื่องของคุณตังโมเองก็ยังคง เอ่อเป็นที่สงสัยนะครับ
แล้วก็เป็นที่จับตาในสังคมอยู่นะครับ
แน่นอนครับเมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวบางอย่างนะฮะ
ที่บอกว่ามีการเปิดเผยข้อเท็จจริงในมุมคุณอัจฉริยะนะครับ
แล้วก็วันนี้นะฮะคุณอัจฉริยะเองเนี่ยนะครับก็เดินทางไปพบกับอายการจังหวัดนนทบุรีครับ

ก่อนจะเปิดเผยว่าเดินทางมาขอให้อัยการเนี่ยรอสำนวนคดีที่ตนเองแจ้งความแซนได้หรือไม่
เนื่องจากคดีนี้เนี่ยเป็นตัวแปรที่ทำให้สามารถพลิกคดีได้
แต่น่าเสียดายที่ไม่พบอายการจังหวัดนทบุรีเนื่องจากท่านเนี่ยติดประชุม
แต่ตนเองก็ยังยืนยันในหลักฐานที่มีอยู่นะครับ
ส่วนอะไรที่เชื่อว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่จะสามารถพลิกคดีได้นั้น
หากแตงโมไม่ได้จับขาแซนและไม่ได้ตกหลังเรือจริง
ดังนั้นโจทย์ที่ตำรวจตั้งว่าแตงโมตกท้ายเรือก็ไม่เป็นความจริง
โดยวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับจะนำหลักฐานทั้งหมดที่มีเนี่ยนะครับ
ไปมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ที่สพพระประแดง
ซึ่งก่อนถึงวันนั้นตนเองเนี่ยจะแถลงเปิดหลักฐานให้กับประชาชนได้ทราบก่อน
ทั้งทรายตัวอย่างที่เก็บมา รวมไปถึงจะใช้นักประดาน้ำที่มีกล้องถ่ายภาพเนี่ย
ลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อดูว่ามีทรายอยู่ตรงจุดที่พบศพหรือเปล่า
แล้วก็วันนี้นะฮะทางฝั่งของทนายเดชานะครับ
ก็ได้มีการแจ้งความคุณอัจฉริยะนะครับ
หลังจากที่คุณอัจฉริยะเนี่ยมาออกรายการทีวีรายการหนึ่ง
โถพี่หนุ่ม แหมเนี่ยเราเนี่ย
ระเบียบการเขียนข่าวต้องเขียนแบบนี้ไง มันต้องเขียนแบบนี้นะครับ
คือคุณอัจฉริยะเนี่ยไปออกรายการนั้น
เดี๋ยวเจ้าของรายการเขามาให้เราพูดถึงการพาดพิงไง
ครับไปออกรายการนั้นแล้วก็บอกว่าคุณอัจฉริยะเนี่ย
ก็ไปพูดประมาณว่าทางทนายเดชาเนี่ยได้มีการไป แย่งนะฮะ
ไปแย่งเอ่อคดีของทางทนายกุ้งหรือว่าทนายกฤษณะ อืม
นะครับทนายเดชาเนี่ยก็ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยแหม
มันเป็นการหมินประมาทโดยการโฆษณาคือไปออกรายการรายการหนึ่ง
เมื่อวานนี้นะครับ และคุณอัจฉริยะก็กล่าวหาทนายเดชาไปแย่งคดีของแตงโม
จากทนายกฤษณะตอนเนี้ยก็มีการมอบหมายให้กับทางอ่า
ทนายความซึ่งอยู่ในในสำนักงานเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะครับ
เพื่อเอาผิดกับทางฝั่งของเอ่อเอ่อคุณอัจฉริยะนะครับ อืม
เนี่ยนะฮะคือเขาบอกเขาพบความผิดนะฮะที่ร้านมองดูเรืออืม
มองดูเรือ ชื่อชื่อเหมือนภาษาฝรั่งเศสมองดูเรือ
แต่จริงแล้วมองดูเรือเนี่ยแหละฮะ
อยู่ที่อายุทยาเพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งของคุณอัจฉริยะเนี่ยนะฮะ

แล้วก็สำหรับคนเป็นพิธีกรในรายการนั้นเนี่ย

สพที่อยุธยาด้วยเหมือนกัน
ไม่รู้ไม่รู้มันเหมือนกันเนี่ย

แต่เป็นไปไปได้ข่าวคนที่เขาไปเป็นหลายคดีนะ เออ
เป็นพยานหลายคดีนะ เขาไม่ให้พูดเหรอเธอ
อะไรนะ เขาไม่ให้พูด ก็ตามในทนายเขาวงลงรายการรายการหนึ่ง

แหมเราก็แซวกันเองเนี่ยดูสิ เออ
เนี่ยแต่เมื่อวานก็เดือดแหละ เขาเจอกันได้ไหมพี่เขาเจอกันได้ไหม
คืออย่างนี้ผมเคยเล่าไปหลายครั้งแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีเผื่อคนไม่ได้ดู
จะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทนายเดชากับทางฝั่งของ คุณอัจฉริยะเนี่ย
ในอดีตเนี่ยเขาไม่ถูกกันอยู่แล้วนะ อืม
จำได้ไหม เขามีประเด็นกันโอ้โหมันคนละฟักคนละพรรค อืม
คนละพวกคนละฝั่งกันเลยแล้วใส่กันตลอด อืม

เหมือนแบดบอย อ่าเหมือนในหนังในหนังเรื่อง อืม
ดบอยนะเดี๋ยวจะไปฟ้องผมอีกไม่ได้นะครับ
อ่าเพราะมันในหนังในหนังเป็นอย่างนั้น
คือคู่หูแบดบอย อ่า เออ
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ย
ได้มาเคลียร์ใจกันแล้วก็จับมือกันในรายการเมื่อกี้นี่แหละ
อืม ที่พูดถึงนั่นแหละ
พิธีกรคนนั้นแหละก็นั่งดูอยู่ด้วย เออ อ่า
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็จับมงจับมือ

เป็นเพื่อนรักกันเลย อืม อืม

เป็นเหมือนคู่กันอะ อืม

เหมือนพี่สองคน เออเหมือนมุนินมุตา

เหมือนมุนินมุตาเป็นคู่กันอะไรอย่างนี้
คือคือไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับ

สมมุติว่าอัจฉริยะเสียท่าใคร

มาสวนให้มาเสียบให้มาอะไรให้

ในวันที่เดชาพลั่งเพลี่ยงพล้ำ
ริยะก็ออกมาสวนอย่างเมื่อก่อนนี้คุณเดชา
ทนายเดชาเนี่ยมาออกรายการผมนะอืม

ผมอะไรไปอย่างเงี้ยเสียศูนย์อย่างเงี้ย

เนี่ยหนกระแสเอาเพื่อนเข้าไปฆ่า

นึกออกไหมคือแกก็ออกมาแบบช่วยอะ

คือหมอปลา พี่อัจฉริยะ เอ่อ อืม

เนี่ยสามคนนี้รู้จักผมมาตั้งแต่สมัยนู้น

ก็เข้าเข้ามาออกรายการมาอะไรอย่างเงี้

นึกออกไหมก็ก็พอมาแบบเวลาผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็แบบเติบโตไปในทิศทางของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย

ทางฝั่งของเดชากับทางพี่อัดเนี่ย

ก็คือเรื่องของแตงโมก็แตกกันออกไปอีก

ฝั่งของอัจฉริยะก็ไปมีประเด็นกับทางทนายตั้ม
ถูกไหมฮะแต่ล่าสุดคุณอัดเนี่ยเขาก็บอกบอกว่า

ส่วนทนายเดชาตอนแรกก็เป็นพักพวกเดียวกับอัด

อะไรอย่างเงี้ยมันก็วนเวียนกันอยู่ตรงเนี้ย

ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรหรอก

กลายเป็นเรื่องจริงแต่เขาบอกเอาออกมาพิสูจน์อะไรอะอย่าง
คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นประเด็นถึงคุณอีก

คุณอัดเนี่ยเขาเขากล่าวแบบนั้น
ก็ต้องเป็นในมุมของคุณอัดที่เขาพูดกันไป
เขาออกมายืนยันว่าเขาทำตามขั้นตอนที่ถูกต้อง

อ่าเขาไม่ได้ขโมยก็ว่ากันไปตามนั้น

อืมใช่ไหมมันตอนแรกก็ฟังแล้วเหมือนละครไปไหมขโมยส่ง

เขาก็มีการอธิบายไล่เลี่ยงกันไปตอนนั้น

เพื่อเอามาดูมาพิสูจน์
แต่บอกให้นะวันนี้อีกเรื่องนึงเนี่ย
ที่บอกต้องจับตาเลยคือเรื่องอะไรรู้เปล่า

เรื่องของพระบิดาที่ไปทำอาหารขายอะ

โอ้โห เขาบอกว่าร้านข้างหน้า

คือต้องเตือนเลยต้องเตือนเลยนะจริง

แล้วมีเนี่ยเป็นเหมือนแบบไอ้อะไรนะ
ปลาร้าบองอะปลาร้าบองอะ ชื่ออะไรแซบอะไรนะ แซบหลายใช่ไหม แซบหลายไง โอ้โหไปดูบ่อปลาร้า ปลาร้า ใช่
เปิดไปนี่ด้านข้างด้านข้างนี่โอ้โหตายแล้ว

บ้าเอ้ยยั้วเยี้ยไปหมดแล้วก็น่ากลัวมาก
อาหารที่แพ็คที่สำหรับแบบรถหาบเล่ ราขึ้นเพียบเลยค่ะ ปลาหมึกปลาหมึก
อย่าใช้คำว่าราใช้คำว่าเคลือบน้ำตาล
เธอแล้วเขามีข่าวว่าเด็กตายแล้วจริงไหม เด็กเด็กกินขี้คงขี้ใครตายเนี่ยเรื่องหนึ่งขวบตายเนี่ยจริงไหม อะไรนะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเขาต้องไปพิสูจน์กันโอ้โหแต่ว่าไอ้เก้าของที่เขาไปขายนี่มันแบบมัน
มันโหดจริงๆมันโหดจริงๆอะเรามีไหมเรามีไหมไอ้น้ำเว้ยไทยรัฐต้องมีอยู่แล้วเดี๋ยวอุ๋ยตาอุ๋ยต้องเล่นอยู่แล้วเรื่องเนี้ย
ตาอุ๋ยชอบจริงนะอันนี้ตาอุ๋ยดูอยู่ใช่ไหม

จริงแล้วอุ๋ยเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวที่เก่งมากและดีมากนะ
อุ๋ยต้องชิมให้คุณผู้ชมก็เห็นด้วย โอ้โห

จริงปลาร้าบองเนี่ยกับไอ้ปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกแห้งนี่
นี่แซ่บหลายเห็นไหมล่ะ เออนี่นี่นี่แล้วตอนนี้นี่นี่เห็นไหมมีคนเขาเอามา

แล้วเขาเขากินเข้าไปจริงจริงนี่เห็นไหม
นี่ต้องดูที่เขาไปถ่ายภาพไอ้น้ำออกมาดูดิ
ชมอวสารอาหารเย็นอีก ไม่ไม่อันนั้นมันไม่ได้ดูน่าเกลียดอย่างนั้น

คือเขาทำคือเขาอยู่ที่นั่นเขาทำเป็นเหมือนกับว่า
เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนของตัวเขาเองแล้วก็เหล่าบรรดาลูกบ้านค่ะ
นะฮะเนี่ยเห็นไหมแพ็คกันแบบเนี้ย มดดำมาสักลังไหมล่ะ
ฉันเห็นข่าวแล้ววันนี้ มันไม่สะอาดสะอ้านอย่างรุนแรงเลยอะ
คือมันไม่มีออยไม่มีอะไรรับรองเลย
คือเขาเรียกอะไรนะเออแบบคือทำขึ้นมาเองอะแล้วก็กวนเอง
แล้วทำไมรู้เปล่าไปเจอหัวเรียงผาไง
เอามาจากไหนกันเนี่ย หัวเรียงผาแล้วเอามาแบบหมักเอาไว้
แล้วทำเป็นน้ำมัน นี่นี่นี่นี่อันนี้ปลาร้าบองแซ่บหลาย
น้ำพริกปลาร้าบอง มันจะถูกส่งมาที่ไหนบ้างคะเนี่ย
เห็นไหมนี่มีเชฟนะกุ๊กนะใส่หมวกเชฟเห็นไหมล่ะ
นี่ และภาพกับสถานที่เนี่ยโอ้โห ภาพที่ไปเอาในเน็ตมาสุดฤทธิ์
มันสู้ชีวิตกันเหลือเกิน มันไม่ได้เข้ากันเลยภาพดูน่ารักน่ารักนะ
เขาบอกมีพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะขับรถไปถึงที่แล้วไปเอาถั่วปากอ้า
ไปไหนคะตอนนี้ หายสิ เขาจะแจ้ง หายตัวสิ
เขาจะแจ้งความเพิ่มแล้วนี่นี่นี่ไหนฟังไทยรัฐเขา

ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขนมของเด็กแล้วก็มีนะ
น้ำหวานด้วย ปลาหมึกแห้งนะครับ ตรงนี้ก็ปลาหมึกแห้งเหมือนกัน ทางนี้ก็จะเป็น ข้าวเกลียบปลานะครับเขาบอกว่าข้าวเกลียบปลาที่เนี่ยทอด
ในเรื่องความสะอาดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะได้มาตรฐานหรือไม่
ใช่ค่ะ ไอ้พวกเนี้ยของที่เขาเอามาขายมาเลยอันนี้
อันนี้เขาน่าจะรับมาแต่มันมีของที่เขาทำไง
น้ำเองต้องไปหาตรงนั้นมา ของที่เขาทำอะผลิตอะ
เออ น้ำ มีเมื่อกี้ ฉันอ่านข่าวอยู่คือเขาก็มีว่าเหมือนทำมาแล้วขายดีด้วยนะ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
ไอซิ่งโอ้โหเป็นไงล่ะ
นี่ อ่า อวสารอาหารเย็น
เราเห็นคลิปคุณผู้ชมหลายคนที่ดูแล้วบางทีลูกไปแกล้งแม่

ไอ้น้ำหาหัวเรียงผามาสิหัวเรียงผา ที่เอาหมักเอาไว้ไอ้น้ำเอ้ย
หัวเรียงผานี่นะโอ้โหหน้าเป็นหัว
นั่นเลย นะแล้วก็เหมือนเอาไปหมักใส่ถังน้ำอะ นะฮะแล้วก็เป็นขวดคืออะไรเคี่ยวเป็นน้ำมัน
แล้วบอกถามไว้ทำไม เอาไว้นวด โอ้โห สุด อืมคลายกล้ามปวดเมื่อย
อยู่ข้างที่ประทับของพระบิดาเลยอันนั้น
วางอยู่ข้างข้างเลย แล้วก็มีอะไรนะมีมีหลุงกา
มีอะไรสักอย่างอีกนะชื่อกา อันนั้นเป็นเป็นเป็นเจ้ารัฐธิ
อยู่ที่นี่พอตายไปฝังแล้วโบกปูนเอาไว้ เหลือแต่ซี่โครง โอ้ เจ้าลัทธิ
ของพ่อพ่อเป็นเจ้าเป็นเจ้าเป็นเป็นหัวหน้าของพระบิดา
เทียนเหรอ ปิดอวสานตอน ใช่เป็นต้นตำรับเขาว่าอย่างนั้น
คือที่จังหวัดเขาปิดเขตไม่ให้ใคร นี่ เดี๋ยวก่อนนะ หัวเลขา อะไรเนี่ย
ไม่ใช่รูปนี้นะ โอ้โหนะเอารูปนี้มาเลยเหรอวะ รถเมย์เห็นเป็นหัวแบบอยู่ครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห กูก็ไม่ได้เห็นรูปนี้ ไอ้นี่ ไอ้น้ำไปหาภาพอะไรมาเนี่ย อีบ้า เอาให้สะใจพี่หนุ่มนี่น้ำบอกอยากได้ มันก็ทำให้แล้วไงอยากได้เดี๋ยวมันก็ทำให้เดี๋ยวนี้ไง ไอ้น้ำมันไม่ภาพอื่นที่ว่า
ปะโถเดี๋ยวคนเขาก็จะกลับมาด่าเราได้อีก อีกหนึ่งเรื่อง
นี่ถ้าสมมุติจะพูดถึงเจ้ารัฐธิวันนี้พระนะฮะพระเจ้าอาวาสชื่อดังเลย
เจ้าอาวาสเนี่ยปกติแล้วก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้วเขาว่าอายุเยอะเนอะ
พระอายุร้อยปีว่ะ เป็นฉันจะคงกราบใหญ่เลยอะ
ทำเอาแต่ละวัดเนี่ยอยู่กันไม่ติดเลย
ล่าสุดหมอปลาไปเปิดโปรงพฤติกรรมของเจ้าอาวาสป่าดงสว่างธรรม
นู่นยะโสธร มีหลักฐานชัดเจนเลยว่าโอ้มีการจับหน้า
อกการจับอวัยวะเพศ นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะหลวงตา เห็นไหมล่ะ เออจับซะหน่อย จับซะหน่อยล้วง หลวงตาอายุร้อย ปีน่ะ หนึ่งร้อย ปี จับเนี่ยจับอวัยวะเพศมาจับหน้าอกบอกว่าเนี่ยเป็น
เขาบอกเลยฮะใกล้ชิดอ้างว่าญาติโยมเนี่ย มาให้จับเอง อืมเขาจะมารักษาโรคนะเนื่องจากว่ามีการติดป้ายไว้แล้วว่าผู้หญิงห้ามเข้าใกล้พระเขา มาให้จับเอง
ติดไว้อยู่แล้ว คือเจ้าอาวาสองค์ดังกล่าวเนี่ยนะอายุร้อยปี ผู้หญิงที่ถูกจับหน้าอกอวัยวะเพศเนี่ยเขาบอกหลายคนหลายรายเลยล่ะซึ่งครั้ง
หลักฐานด้วยเพราะว่ามีทั้งเจ้าอาวาสพระเลขาเห็นไหม
อืมมีแม่น้ำเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหาให้ นะซึ่งเขาบอกว่าลูกศิษย์ที่นั่งอยู่เนี่ย
มีการจับเนื้อจับตัวกันจุดจุดต่างแล้วอ้างว่าเอาจริงไม่ได้ผิดอะไรนะ
เขาบอกงั้นเพราะญาติโยมเนี่ยเอามาให้จับเอง เขาถามว่าผิดอะไร
เพราะญาติโยมเอามาให้เขาจับเองเขาผิดอะไรเขาถาม คือ
คือก็มีแบบท่านก็บอกว่าท่านเมตตาเอออะไรอย่างนี้ เนี่ย
แตะตัวผู้หญิงก็ไม่ได้ เออมันผิดตั้งแต่ตรงนั้น ไม่ได้แล้วหรือเปล่า
แล้วไงไม่ต้องบอกว่าเขาไปให้จับเองหรอก อืม อืม อ้าวมีเสียงสัมภาษณ์ค่ะ มีเสียงสัมภาษณ์
มามาไม่ใช่ไม่ใช่เสียงสัมภาษณ์ผู้เสียหาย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
ไปไปตรวจแล้วมันมันหาย มันหายก็มี

ถ้าไม่ลงใจจริงถ้าไม่เข้าใจท่านอย่าขึ้นมา โอ้ โอ้โหจาม หลวงปู่
อันนี้กลายเป็นว่าพระผู้ช่วยกับคนที่อยู่ช่วยข้างรู้เห็น

ผมเพิ่งนั่งดูในในฟีดข่าวเมื่อกี้ที่เขาส่งกันมาให้ดู
ไทยรัฐน่าจะมีแล้วนะที่เขานั่งดื่มน้ำปัสสาวะ

แต่เอาจริงมันเรื่องดื่มน้ำฉี่เนี่ยมันมีมาเยอะมานานแล้วจริง

เขาบอกบางคนเนี่ยตักกะอะไรแปลก
ที่เขาบอกว่าตะกะคือตื่นเช้ามาแล้วต้องดื่มเลยหรืออะไรอย่างนี้
มันไม่มีใครบอกว่าถูกหรือผิดแต่เราจริงว่ามันไม่สมควรทำอะ

เรื่องอาหารการกินกันบ้างดีกว่านะคะ
ก็อันนี้ต้องบอกจริงว่าขึ้นกันแบบไม่พักเลยทีเดียว

ตอนนี้ผักเอ่ยอะไรเอ่ยข้าวเอ่ย

ก็มีการแจ้งถึงราคาขายปลีกของอาหารสดนะคะ

ต้องบอกว่าผักสดหลายชนิดปรับราคาเพิ่มขึ้น
เนื่องจากว่าผลผลิตเสียหายจากเรื่องของความร้อน
สลับกับพายุฝนนะคะ

ตอนนี้ก็มีการปรับราคาขึ้นเป็นเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ผักกาดหอมก็ปรับขึ้นนะคะ

กระชายขาวก็ปรับขึ้นค่ะ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ต้นหอมปรับขึ้นห้าบาทนะคะ
เป็น หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
วางตุ้งคัดเนี่ยก็ปรับขึ้นห้าบาทเหมือนกันค่ะ

ผักกาดขาวปรับขึ้นห้าบาทเช่นกัน
เป็น๓๕๔๐บาทต่อกิโลกรัม

กุ้งขาวก็มีการปรับขึ้นห้าบาทนะคะ
ตอนนี้ก็เป็น๑๓๕บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนไก่สดเนี่ยค่ะถ้าเป็นเนื้ออกล้วนนะคะ

ก็เป็นแปดสิบห้าบาทถึงเก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สุกรนี่แหละสุกรมีชีวิตหน้าฟาร์ม
ตอนนี้ปรับขึ้นเป็น หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื่องจากว่าสภาพอากาศที่มันร้อนจัดมาก
ก็ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของสุกรด้วย
ในขณะที่เรื่องของราคาขายส่งข้าวสารกันบ้างค่ะ
ก็พบว่าข้าวสารหลายรายการปรับราคาสูงขึ้นนะคะ
อย่างเช่นข้าวเหนียวกขอหก
ปรับขึ้นตอนนี้เนี่ยกระสอบหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบบาทถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทแล้วนะคะ
ข้าวเหนียวข้าวใหม่ปรับขึ้นเป็นกระสอบละ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถึง สองพันสองร้อย บาทต่อกระสอบ

ใช่ค่ะข้าวเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เม็ดยาวปรับขึ้น สองพันสิบ บาทถึง สองพันสามสิบ บาทต่อกระสอบ
ข้าวเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดยาวข้าวใหม่อันนี้ปรับขึ้นเป็น สองพันสามสิบ บาทถึง สองพันห้าสิบ บาทต่อกระสอบอะค่ะ
คือเอาง่ายขึ้นราคากันหมดเลยข้าวหอมมะลิภาคเหนือตอนล่างนี่ก็ปรับขึ้นเป็น สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อกระสอบอะค่ะ
อย่างที่วันนั้นมีโอกาสฟังพี่ยุทธพูดอะพี่ยุทธก็บอกโอ้โหตอนนี้นมกระป๋องก็แพงเพราะว่าเหล็กมันแพงขึ้น

ขึ้นหมดแม้กระทั่งน้ำน้ำมันพืชเราย้อนกลับไปแรกแรกอะสี่สิบกว่าบาท
วันนี้ถึงขนาดจะต้องตรึงราคาเหลือหกสิบกว่าบาทด้วยซ้ำไป

คือตอนนี้น้ำมันเวลาเราไปซื้อตามซูเปอร์หรืออะไรเขาจะจำกัดคนละครอบครัวละไม่เกินกี่ขวด
อะไรอย่างนี้ต้องมีการจำกัดเอาไว้เพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อตุน
หรือว่าบางกรณีตอนนี้มีแบบว่าหลอกขายน้ำมันปลอม
แล้วประกาศขายว่าอะสามขวดร้อยกี่ขวดร้อย

เขาบอกว่าราคาที่ประกาศปรับขึ้นกับราคาที่ไปซื้อของที่ตลาดต่างกันมากเลย
มันต่างกันมากเขาบอกน้ำมันพืชอะเอาน้ำมันพืชที่เราเคยซื้อสามหมื่นสี่สิบบาทสามสิบบาทตอนนี้ขึ้นไปเจ็ดสิบแปดสิบ
เอาจริงจริงอะราคาที่เราพูดว่าปรับขึ้นเท่านี้จริงๆพอเวลาไปอยู่ตรงหน้าตลาดหรือว่าสถานที่ขายแล้วจริงๆมันแพงกว่าที่พูดอีกนะ อืม อืม
อย่างที่บอกไข่ไก่ไข่ไก่สามบาทห้าสิบซื้อได้จริงเหรอลองไปดูความจริงซิว่ามันเท่าไหร่
อย่างเช่นวันนี้คุณกินไข่พะโล้อย่างเงี้ยหม้อหนึ่งอย่างเงี้ยเท่าไหร่ลองไปบวกลบคูณหารกันดู หรือแม้กระทั่งหมูย่งหมูย่างอะไรเงี้ยไปดูกันเอาเองแล้วกัน

กินหน่อย
นี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
ไปดูเรื่องราวของดวงไฟปริศนาหน่อยครับ

อันนี้คนละที่กับที่พี่มดดำพูดวันนั้นเนาะ
อันนี้เกิดที่กำแพงเพชรนะครับคือนางโสภาปิ่นมณี
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมีคลิปมาให้ดู

คนละที่กันใช่ไหมเธอ คนละที่

มันเป็นเหมือนหิ่งห้อยเหรอหรืออะไรวะ

เป็นมุมบริเวณเล้าไก่ที่เลี้ยงไว้นับร้อยตัว

โดยตัวทางฝั่งของคุณโสภาเนี่ยเขาบอกว่า
พอเขามาเปิดกล้องดูย้อนหลังก็พบว่ามีดวงไฟประหลาดดังกล่าวเนี่ยปรากฏขึ้น
ขนเนี่ยลุกสู้เกี่ยวสู้เลยนะ

เพราะเชื่อว่ามันต้องเป็นผีโพงแน่
เพื่อถามความเห็นคนในโซเชียลยืนยันนะตั้งแต่เกิดจากทั้งพ่อทั้งแม่
ยังไม่เคยเห็นดวงไฟประหลาดแบบนี้มาก่อนเลย
หนุ่มทำไมเธอต้องอ่านข่าวเรียนแบบฉัน

ไปถามคนแก่ในพื้นที่ก็บอกว่า
ไปถามคนแก่ในพื้นที่ก็บอกว่าอาจจะเป็นผีโพงก็ได้นะครับ
และถ้าเป็นผีโพงจริงตนก็ไม่กลัว

เนื่องจากเชื่อว่าจะมาให้ราบ

ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้สอบถามไปจากคนในระแวกดังกล่าว
ก่อนจะเล่าว่าเคยเห็นดวงไฟประหลาดบ่อยครั้ง
ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นผีโพงแล้วก็ผีกระสือ
ตามคำบอกเล่าของคนเท่าคนแก่ในพื้นที่
แต่ก็ยังไม่มีเป็ดมีไก่หรือสัตว์อื่นหายตัวไปนะ

คงจะมาให้โชคกับคนที่มองเห็น
แต่ถ้าคิดในแง่ดีเขาอาจจะมาขอส่วนบุญก็ได้

ที่เราเคยไปตักกินกันคนละที่คือนี่ศรีสะเกดอันนี้ที่ศรี
กลับมาเขาบอกเอ๊ะกลางขึ้นรถปุ๊บหนุ่มหนุ่มหนุ่มเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดมันมีส้วมซึมอยู่ตรงนั้น
ก่อนเรากินน้ำส้วมกันนะเธอ ใช่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างของ ของพระบิดาเขาก็มี กลางป่าใครขุดส้วมขุดอะไรนะเธอกูตักใหญ่เหมือนนู่นอะเหมือนพระบิดานะ แล้วฉันกลับมาปุ๊บสองคนมองหน้ากันหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มเราทำอะไรกันลงไป เราทำอะไรกันลงไปหนุ่มแล้วนั่งรถจากศรีสะเกษ พระบิดาก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ พี่ไป
ไหนนะตอนนั้นอะ บุรีรัมย์ช่วงต่อของบุรีรัมย์ อ่าช่วงต่อบุรีรัมย์ใช่ไหม บุรีรัมย์ เพราะเราไปบ้านปอทฤษฎีไงเธอ บ้านปอทฤษ
เดี๋ยวเราไปถ่ายกันต่อ ก็ ก็จะเป็นอันนั้นมันอยู่กลาง แล้วตอนแรกก็จะไม่ไปกันด้วยนะ แต่ก็บอกโอ้ไปเถอะไปเราไปดูไปถ่ายโอ้โห โคตรไกล จริงเถอะ จากบุรีรัมย์นั่งรถไปสุรินทร์มาใช่ไหมใช่ไหมแอนนี่เวอะไรเงี้ย เป็นรอยต่อเนี่ยเป็นช่วงรอยต่อ แล้วรถเมล์เชื่อ
กินเลยกิน ตักโต๊ะตักกิน กิน ถ้าไม่กินก็ไม่ได้อะเลยนึกออกป่ะแล้วแบบปุ๊บขึ้นมารถปุ๊บหนุ่มตาเราจะบอดหรือเปล่าเพราะตอนนั้นมันมีข่าวตาบอดไงเธอกินน้ำตาบอดไงเธอจำได้ไหมกิน น้ำตาบอดอุ้ย หนุ่มหนุ่ม บิ๊กดีทูบีเธอจำได้ไหม ใช่
เธอ ลาขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะมันจะจินตนาการเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะต้องเตือนเราไม่รู้ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าแต่ใน
ตัวเองอยู่ในวงการมาครั้งหนึ่งเราจำบิ๊กได้จำได้ป่ะบิ๊กอะบิ๊กตกน้ำแล้วน้ำมันเน่าแล้วก็
เออมี ไม่แต่อันนั้นเขาสำลักเขาสำลักเขาสำลักเข้าไป แต่ฉันก็ต้องคิดหมดทุกอย่างไงเธอมันก็ต้อง
กลัวหมดอะมันเกิดขึ้นได้ แล้วบ่อนี้มันเกิดตาม

ผู้สื่อข่าวเขาเขารายงานว่าบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะที่
บ้านทั้งเด็กผู้ใหญ่คนเท่าคนแก่จำนวนมากเนี่ยพากันเอาขวดน้ำพลาสติกเนี่ยมา
ตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากเชื่อว่าหากผู้ใดเนี่ย
นำเอาน้ำเนี่ยมาทาเนื้อทาตัวแล้วเนี่ย
ก็จะทำให้หายจากอาการป่วยไข้ อ๋อ คือบ่อน้ำเนี้ย
มันมีความกว้างประมาณสองเมตร ยาวประมาณสองเมตรห้าสิบอะ อืม
แต่ก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่าน้ำในบ่อเนี่ยใส ใสแล้วก็ต้องใช้คำว่าสะอาดมาก
แล้วก็รอบบ่อเนี่ยมีการทำแนวกั้นเอาไว้แล้ว อันเนี้ยคือโอเคก็ทำให้รู้ว่า
อย่างน้อยน้ำก็สะอาดอะนะเพื่อเป็นการรักษาความสะอาด
ซึ่งรอบบริเวณบ่อน้ำเนี่ยเป็นป่ารกทึบฮะ
ต้นไม้ใหญ่จำนวนมากทำให้มีน้ำเนี่ยไหลลงมาที่บ่อนี้ตลอดทั้งปีเลย
คือชาวบ้านศรีสะเกดเขาเล่าอย่างนี้ กำลังจะพูด เขาเล่าว่าไงครับ
เหรอฮะ ตั้งใจฟังนะ คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ดังมากคือดังมากอยู่แล้ว ใครมาเอานะชื่อหาอะไรเขาก็ไม่เขียน ชื่อ
เขามีชื่อ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ภูหงอนไก่

เออแล้วหนูก็เงียบเล่นโทรศัพท์ไปไม่ต้องมาสารแหน่มาซึก

คิ้วสีเดียวกับเสื้อเลย
หนุ่มมึงไปถึงคิ้วกูแล้วกูจะอ่านจบไหม
คือเอาง่ายใครมาเอาน้ำไปดื่มไปกินไปทาตัวเนี่ย
ก็จะหายจากอาการเจ็บอาการป่วย
ซึ่งตนเนี่ยดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอุ้ย

ไข้ เขาอาจจะไม่ได้ทำขนาดนั้นก็ได้
เขาคุณเล่าใหญ่ เล่าใหญ่เล่าใหญ่ ชาวบ้านทุกคนเนี่ยเขาเลยมีความเชื่อว่า
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งเนี้ยรักษาสามสิบบาทรักษาทุกโรคก็มีนะเขาบอกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งเนี้ยรักษาโรคได้ทุกโรคว่ะ อืม นี่ถ้าอะไรอย่างนี้รักษาโรคได้อาชีพคุณหมอลำบากเลยนะเนี่ย
ซึ่งวันนี้อสมนะฮะนางกองกลางเนี่ยกองการ
อายุห้าสิบปีเขาเป็นชาวบ้านแล้วก็อสมเนี่ย
เขาบอกตนกับชาวบ้านก็เชื่อนะว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จริง
ซึ่งตนเนี่ยเกิดมาก็เห็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว
คาดว่าบ่อน้ำเนี่ยมีอายุมานานกว่าห้าสิบปี
โดยแต่ละวันเนี่ยก็ยอมรับว่าจะมีชาวบ้านเนี่ยมาตักกันเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางอสมทางจังหวัด
เขาก็จะต้องมีการตรวจคุณภาพน้ำอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
แล้วสองคือเขาก็ทำหินไม่ให้แบบมีอะไรสกปรกเข้าไป

ณจุดตรงนี้ก็ยังปลอดภัยว่าโอเค
น้ำใสแล้วก็น่าจะมีการตรวจคุณภาพของน้ำบ้างล่ะ
อันนี้น่าจะเป็นน้ำจากธรรมชาติจริง

ส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ่อน้ำแบบนี้ก็จะเป็นน้ำผุด

ก็มีหลายจังหวัดที่มีบ่อน้ำแบบนี้

เหมือนที่ตอนนั้นกาญจนบุรีที่เป็นโซดาเนอะเธอเนาะใช่ใช่ไหม

อันเดียวที่ยังไม่ชิมเลยคือน้ำของพระบิดาเนี่ยแหละ ใครจะไป

โหวันนี้เจอน้ำเลี้ยงผาเข้าไปนี่

เอาเลี้ยงผาเอาเลี้ยงผาอะไรขึ้นมาตั้งวัด
เห็นพี่พูดหลายทีเลยเอาให้ดู
เอ้าไปดู

ต่อกรอนกับคอร์เซนเตอร์ค่ะ

โทรมาหาน้องโอลิฟที่ขายโตเกียว

สไตล์เป็นแบบเด็กอะค่ะ

ถ้าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์จะโทรมาหาเขาใช่ไหม
อ้างว่าเป็นสำนักงานคมนาคมแผนกโทรคมนาคมแห่งชาติเลยค่ะ

ก่อนที่โอลิฟเขาก็เลยเอาล่ะถือโอกาสรีวิวขนมโตเกียวเนยกรอบซะเลย
แต่ทีนี้มันอย่างนี้ต่างฝ่ายต่างพูดไม่ชัดอย่างนี้ใส่กันนะคะ
น้องโอลิฟเขาเลยเปิดเผยบอกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาช่วงที่ตัวเองเนี่ย
กำลังมีกระแสรีวิวโตเกียวเนยกรอบแบบสไตล์เด็กของเขาเนี่ยอะ

สักครู่ค่ะ ขณะนี้ สวัสดีค่ะสำนักงานโทรคมนาคมยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ โทรมาเรื่องอะไรคะ

เรื่องอะไรคะ เขาเห็นนม

คมอะไรอะค่ะ จะระงับโทรศัพท์ จะระงับโทรศัพท์อะค่ะ
โตเกียวในกรอบไหมคะพี่

คะ ค่ะ

คะ นี่ค่ะ

โตเกียวในกรอบค่ะ

พี่คะได้ยินไหมคะ ก็ได้ค่ะ รถอะไรก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ

นี่โทรมา เอารถอะไรก็ได้ค่ะ นี่ขายโตเกียวใส่เลย
โตเกียวกรอบ ไปต่อคิวเยอะมากนะ ต่อปากต่อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เธอพูดไม่เห็นจะชัดเลยอ๋อคุณก็พูดไม่ชัดเหมือนกันค่ะ
นางเสี้ยกลับนะเธอ นางเสี้ยกลับจริงๆนะตัวเนี้ย นะ
เนี่ย เอาพักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ

วันนี้ได้อ่านข่าวแม่แก้วแล้ว เขาบอกแม่แก้วนี่ก็คือเขาจะกลับ
ขอนแก่นไปดูธุรกิจของเขาคือธุรกิจอพาร์ทเมนต์เขาก็มี
พาร์ทมงอพาร์ทเมนต์เนี่ยก่อนที่ณเดชน์เป็นดาราด้วยปรากฏว่าเขาก็
จังหวัดเฝ้าสวนให้ลูกชายนั่นแหละอย่างที่เราบอกบางครั้งณเดชน์เขาจะลงรูปว่า
เขาเอาเงินส่วนหนึ่งจากการทำงานเนี่ยไปซื้อที่ดินปลูกผักปลูกต้นไม้
อะไรแม่แก้วจะเป็นคนไปดูแลให้นะครับปรากฏว่า เขาก็ถ่ายบรรยากาศดีดีของสวน
มาฝากแฟนคลับทางโซเชียลอยู่แล้วล่าสุดเนี่ย
ทำเอาหลายคนถึงกับขนลุกเลย
เมื่อแม่แก้วเนี่ยเขาเผยคลิปตุ๊กแก่
ตัวใหญ่มากกำลังวางไข่อยู่ในที่ขอบโอ่งอะนี่
หูยหูยอะไรเธอ

ไม่ใหญ่นะแองจี้ ไม่ ได้ใหญ่เธอ อันนี้ก็ไม่ใหญ่ มากนะไม่ใหญ่แต่
ใกล้อะ แต่ไข่อะไข่อะเยอะ โผล่พี่โผล่มั้ง ว้ายมันมีอีกตัวหนึ่ง

แสดงว่าสวนเขาอุดมสมบูรณ์รู้ป่ะ ใช่เพราะตุ๊กแกมันจะ
เออเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนที่อุดมสมบูรณ์ เขาบอกว่าแม่แก้วก็บอกว่า
นี่กลางวันเห็นกันทั้งครอบครัวเลยจงสู้ต่อไปจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
แม่แก้วเขาไม่กล้าฆ่าสัตว์อยู่แล้วล่ะรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เฝ้าสวนยิ่งเย็นให้พี่ณเดชน์นะคะก็คือให้ตุ๊กแกเนี่ยอยู่นี่ต่อไปแล้วก็
เฝ้าสวนให้พี่ณเดชน์ด้วยอืม โอ้โห เปิดมาน่าจะมีหลายตัวเพราะไข่เยอะ
คุณมันบ้า ฉันเป็นฉันฉันก็ไม่เอาไปทำอะไรฉันก็ว่าอย่างเงี้ย
ปล่อยเขาอยู่ในนั้นไปอย่างงี้ ตอนนั้นไปบ้านใครวะที่คุณไป อีอ้น
แล้วก็วิ่งมาให้ผมอย่างเงี้ย ผมกับอาร์ตพลังธรรมอะ กลัว
วิ่งลงเขาแล้วเขาชันอย่างเงี้ยเกือบตกเขาตายอะ ลงทั้งลง แล้วตายไหมล่ะ
รองท้องรองเท้าที่ถอดทิ้ง ตีนแตกอะเอางี้ วิ่งตีนแตกของ จริงอะเออ เออ ก็นี่ไง
ก็มันยังไม่ตายอยู่อมหิตมาจนถึงทุกวันนี้จะเอาอะไร
เอาตุ๊กจับพี่จับได้เลยเหรอหมายถึงเอามือเข้าไปจับเลยนะ พี่ไม่กลัวงูเงอเลย
ไม่ชอบไม่กลัว ไม่งูหนูรู้ว่าพี่ไม่กลัวแต่หนูเพิ่งรู้พี่จับตุ๊กแก จับตุ๊กแก
จับเล่นจับดูจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านขอเข้าไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหมไม่
รัฐบาลชื่นชมเขามากเขาก็เลยมีการเปิดใจเรื่องของข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยค่ะ

ล่าสุดน้องมิลลิก็เปิดเผยบอกว่ากลับมาไทยได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยก็ทานทุกวันเลยเขาบอก
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะไม่คิดว่าจะได้รับความสนใจมากขนาดนี้
แล้วก็มีผู้ใหญ่ในแวดวงรัฐบาลชื่นชอบเรา

ถามว่าเวทีนี้เป็นความฝันเลยไหมต้องบอกว่าไม่กล้าพูดว่าเป็นความฝัน
เพราะว่าไม่เคยกล้าที่จะเอาไปฝัน
ไม่กล้าคิดว่าตัวเองจะได้ไปขึ้นโชว์นะคะ
ตอนแรกที่รับการติดต่อมาเนี่ยตัวเองไม่กล้าไป
รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับเวทีนี้
แล้วถามว่าอะไรล่ะที่ทำให้ตกลง
เนื่องจากว่ามองว่ามันอาจจะเป็นโอกาสครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้าย
ก็เลยตอบตกลงไปน้องมิลลิบอกแบบนี้ค่ะ

อะขอเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่ฮะ
ดูสาวคนนี้ค่ะคุณเบลล่ารานี

วงคุณแม่ไปทำบุญกันตลอดนะคะสำหรับคุณเบลล่ารานีล่าสุด
ยังมีการโพสต์ภาพของตัวเองลองไปดูหน่อย
กับคุณแม่นะคะแล้วก็คนสนิทหลังจากเดินทางไปร่วมทริปทำบุญที่เชียงใหม่ค่ะ
งานนี้แฟนคลับก็เข้าไปร่วมอนุโมทนาบุญกันมากมายนะคะ
แถมตอนนี้ก็บอกว่าหัวใจยังโสดยิ่งทำให้ดูสดใสแล้วก็ดูสวยออร่ากันเลยทีเดียว
เราจะมีเกมโชว์แนวใหม่ผู้ว่าท้าด่วน
พรุ่งนี้เรามาดูกันฮะความสุขสนานผู้ว่าท้าด่วนเทปที่สองแล้ว

วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดี ฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดี ค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา